เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปเจอซุปเปอร์สตาร์ดาราแห่งผืนป่าเขาใหญ่

คุณต้องอือหืออาหารบางคนรู้แต่บางคนยังไม่รู้
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรู้ไปพร้อมกันครับ

อย่างล่ำ บิ๊กเบิ้ม พี่ทองดี
บิ๊กเบิ้มถูกต้องเจ้าทองดีฮะคุณชิสา
ตัวเดิมแต่เพิ่มเติมคือมันล่ำบึกกว่าเดิมมาก

คือมันคือกระทิงเพศผู้ที่ถือว่าเป็นเซเลปเลยนะ
เพราะว่าหลายคนรู้จักแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้าไปที่นั่นก็หวังจะได้เจอมัน
แล้วเนี่ยเจ้าทองดีมันแสนรู้แล้วก็เชื่องมาก
ทีมงานตลอดข่าวของเราได้รับรายงานมาว่ามันเนี่ยนะ

ชาวบ้าน เขาเห็น กระทิงป่าแสนเชื่องตัวนี้เข้ามาตัวหน่อยเร็ว
หากินในไร่ข้าวโพดของชาวบ้านที่หมู่บ้านคลองทรายหมู่ที่แปดตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
โดยกระทิงป่าตัวนี้เป็นที่รู้จักกันดีของชาววังน้ำเขียวอยู่แล้ว
เจ้าทองดีอายุแปดปีนั่นแหละมันมักจะมาหากินบริเวณใกล้ชุมชนประจำ
ในป่าบนอุทยานแห่งชาติทัพลานและเขาแผงม้าเนี่ยมันเริ่มจะขาดแคลนทำไงดีเจ้าทองดี
ซึ่งการมาในครั้งนี้นะครับก็ได้เข้ามาหากินในไร่ข้าวโพดของชาวบ้านและเข้าไปนอน พราง ตัวถุงสามสิบ
นี่คือพลางตัวแล้วนะ นี่คือพลางเหรอโอ้เนียนเชียร์มองไม่เห็นเลยเนี่ย
อันนี้คือเพื่อนเจ้าทองดีนะสี่ขาแสนรู้ คือชาวบ้านเขารู้เนี่ยเขาก็ไม่ได้กังวลอะไรนะ อ๋อ
เพราะเห็นเป็นประจำอยู่แล้วมันก็ จะแวะเวียนมานั่นแหละมันก็จะมาตัวเดียว เดี่ยวๆของมัน ค่ะ แต่ ว่าจะเอาไม้เขี่ยวออก ค่ะ
พอเห็นแบบนี้มันก็กลายเป็นภาพประทับใจให้กับ คนที่อยู่แถวนั้นโอ้โหแล้วก็ได้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันของทั้งคนแล้วก็สัตว์ป่า น่ารักจัง
เออมันเป็นภาพที่ที่จริงๆเลยนะเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจมีโอกาสถ้าไปเที่ยวแถวนั้นโอ้โหคุณผู้ชมฮะบอกแบบนี้แล้วกันไม่ต้องเข้าไปทักทายมันหรอก
ถึงผมจะบอกว่า มันเชื่อง เอาเป็นว่าดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ถ่ายรูปมันห่างๆเงี้ยก็พอแล้ว ดูอยู่ไกล ๆจ้า ค่ะ